ม เออขยันทำมาหากิน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับผมมีรายได้เสริมที่อยากจะนำเสนอ
จริงก็นำเสนอมาในหลายครั้งแล้วนะครับ
เรื่องของการเลี้ยงกบให้เป็นรายได้เสริม
แต่ว่าพี่คนนี้เขามีวิธีการที่แปลกไม่เหมือนคนอื่นเขา

นางลำดวนมีศรีนะครับเป็นชาวบ้านคลองลำท่าแดง
หมู่สี่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เธอนั้นหันมาเลี้ยงกบกระชังขายเสริมรายได้
กบกระชังของเธอเป็นแบบนี้ครับ

ทำเป็นกระชังมันขึ้นมาคล้ายเป็นบ่อยกสูงขึ้นมาแบบนี้

แล้วก็ทำการซื้อแบบเป็นกระชังขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็มีพันกบรวมไปถึงอาหารมาเลี้ยงเอาไว้

ขนาดกว้างสามเมตรยาวสี่เมตร
ส่วนพื้นที่เป็นผ้าที่ใช้กันน้ำ
ลักษณะคล้ายเป็นผ้าใบนี่แหละ

เอายกขึ้นมาให้มันสักสามสิบเซนติเมตรนั่นคือความสูงของมัน

นำลูกกบลงไปลูกองค์ลูกออสอะ

เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นกบตัวเริ่มเทิมแบบนี้
โอ้โหอยู่กันค่อนข้างจะอบอุ่น
ครอบครัวใหญ่ แน่นเชียวละ ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วก็เขาบอกว่าปล่อยลงไปเป็นพันตัว

อัตรารอดก็สูงอยู่นะครับเพราะว่าดูแลเป็นอย่างดี
แล้วก็ใช้ต้นทุนก็คือมีค่าพันกบค่าอาหารกบ
รวมแล้วประมาณสัก แปดพัน บาท
จากนั้นก็ดูแลให้อาหารเป็นอย่างดี

ไม่ให้น้ำมันขังรบเป็นน้ำที่สกปรกจนเกินไป
ก็ถือว่าทำรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเอาไปขายทีได้กำไรกว่าหมื่นบาทเลยนะ

เป็นอีกหนึ่งวิธีการสร้างเสริมรายได้ที่ดี
เพราะว่าหลายคนก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะเลี้ยงกบ

ทั้งนี้ทั้งนั้นพอลองมาเลี้ยงกบกระชังแบบนี้ดู

คือแบบทำไม่ยากอุปกรณ์เตรียมง่าย
พื้นที่ไม่ต้องเยอะกบก็ขายได้รายได้ดีด้วย